มาดูเรื่องของหัวหน้าวิเชียนชินวงศ์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าชุดจับกลุ่มนายเปรมชัยกรณสูตรนะครับ
ก็มี ข่าวลือออกมาว่าหัวหน้าอยากย้ายออกจากพื้นที่อยากย้ายออกจากการเป็นหัวหน้าทุ่งใหญ่ตะวันตก
คนก็เลยบอกมีความกดดันจากเรื่องของคดีของนายเปรมชัยกรณสูตรหรือเปล่า
เช้าวันนี้หัวหน้าวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตกนะครับ
ก็ออกมาชี้แจงเลยนะบอกว่าการย้ายเป็นเรื่องปกติผมเองมีความประสงค์ขอย้ายมานานแล้วล่ะ
เราก็รู้อยู่ว่าหัวหน้าวิเชียนยื่นขอย้ายตัวเองนานแล้ว
แต่เนื่องจากยังมีภารกิจที่จำเป็นต้องรับผิดชอบในเรื่องของคดีความทำให้ยังไม่สามารถย้ายออกจากพื้นที่ได้นะครับ
ไม่ได้ถูกกดดันใดทั้งสิ้นจากคดีแล้วก็จากนายเปรมชัย
การย้ายครั้งนี้ขอยืนยันไม่มีแรงกดดันแต่เนื่องจากผมสุขภาพไม่ค่อยดีและจากการเดินทางเข้าพื้นที่ป่า
อยากพักฟื้นตัวเองและเป็นห่วงครอบครัว
แล้วก็ลูกชายยังเล็กอยู่เลยผมจึงอยากกลับไปดูแลครอบครัวและทำงานใกล้กับพื้นที่ภูมิลำเนา
ก็ตัดสินใจนะครับแพทย์ให้ทำการผ่าตัด
ก็เลยขอย้ายกลับไปอยู่ใกล้โรงพยาบาลใกล้บ้านมากที่สุด
ตอนนี้นะฮะทางโฆษกรมอุทยานแห่งชาติคือนายสมโพธิมณีรัฐก็บอกว่า
ก็ได้รับทราบแล้วก็ได้รู้ถึงเรื่องของการขอย้ายของนายวิเชียนแล้ว
ทีนี้ต้องพิจารณาว่าจะให้ใครมาเป็นผู้ทดแทนและดูแล
รักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรสวนฝั่งตะวันตกต่อไปด้วยนะครับ
สรุปว่าย้ายจริงแต่ว่าก็ไม่ได้มีความกดดันจากเรื่องของคดีนะครับ